การซื้อข้าวซื้อของเนี่ยนะคะแล้วก็มีการผิดนัดสัญญาการจ่ายการชำระก็เป็นเรื่องเป็นความแต่มันไม่น่าเชื่อว่าโทรศัพท์ราคา
สองสามหมื่นบาท นะคะผ่อนซื้อผ่อน จ่ายเขาไปแล้วพอไม่ได้มีตังไปจ่ายเขา ถูกยึดแล้วก็ถูก เรียกว่า ครับ อืม อา ครับ
กรมบังคับคดียึดที่ดินมรดกเลยนะ มันเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬาร เป็นมหากาพย์อะไรเบอร์นั้นนะคุณผู้ชม คืออย่างนี้ค่ะ โอ้ยึดที่ดิน เลยเหรอ สี่ ไร่อะ เออ ครับ
นายประเสริฐศรีทองอายุเจ็ดสิบหกปีนางสุรีพรศรีทองอายุสามสิบแปดปีนะคะเป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลศรีพิรมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
คือเขาเดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายกอบต.ศรีภิรมย์เอาเอกสารหลักฐานต่างๆมายื่นร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
เพื่อที่จะขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกช่วยหน่อยช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องของการเจรจาขอซื้อที่ดินมรดกของครอบครัวสี่ไร่
หลังจากที่ถูกฟ้องร้องและกรมบังคับคดียึดที่ดินขายทอดตลาดไปแล้ว
เรื่องราวมันมาจากแค่มือถือเครื่องเดียวนะคะ
โดยนางสุรีพรอายุสามสิบแปดปีผู้ร้องเรียนเนี่ยเขาบอกว่า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พี่สุริพรทำสัญญาเช่าซื้อโทรศัพท์มือถือที่ร้านแห่งหนึ่งในอำเภอพรหมพิราม
ซื้อมาราคาประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ก็วางเงินดาวค่ะ
ไม่ได้จ่ายเป็นก้อนเต็มนะวางเงินดาวไปก่อน แปดพัน บาท
ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวจะผ่อนจ่ายให้กับทางร้าน
งวดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเขาจ่ายได้เพียงแค่สองงวด
ก็ไม่ได้ส่งงวดที่สามต่อเพราะว่าทำธุรกิจที่บ้านขายของที่บ้านเนี่ย
ขายไม่ได้ก็เลยไม่มีเงินส่ง จนกระทั่งระยะเวลาผ่านไป
มีจดหมายมีหนังสือส่งมาที่บ้านนะคะร้านโทรศัพท์มือถือนี่แหละ
เขาได้ฟ้องร้องแล้วก็ส่งหนังสือมาที่บ้านของนางสุริพรหลายครั้ง
แต่ผู้เป็นพ่อที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่ามันคือหนังสืออะไร
ก็เซ็นยอมรับไปทุกครั้ง ท้ายที่สุดแล้วค่ะกรมบังคับคดีก็เลย อ๋อครับ
ยึด ยึดที่ดินมรดกสี่ไร่แล้วก็นำที่ดินมรดกนี่แหละ
ไปขายทอดตลาดนะคะ ในราคาห้าแสนกว่าบาท โอ้โห
เหมือนเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันจากการซื้อโทรศัพท์มา
พอไม่มีเงินผ่อนจ่ายค่ามือถือเอางั้นยึดที่ดินไปขายเพื่อเป็นการชดใช้ค่าโทรศัพท์แล้วกันนะ
หรอมันได้เหรอฮะ คือราคามันไม่ได้สมกันเลยนะ
นั่นสิมันต่างกันมากนะแล้วยังมีดอกเบี้ยอีกสามหมื่นเจ็ดพันบาทนะคุณ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการนำเงินที่เหลือเนี่ยส่งคืนให้กับครอบครัวอยู่
ทีนี้ค่ะ ทางครอบครัวก็มองว่าที่ดินมรดกนี้มันเป็นที่ดินของครอบครัวนะอยากจะซื้อคืน
เป็นที่ดินที่เป็นที่ดินที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ
แต่คนที่ซื้อไปจากกรมบังคับคดีเนี่ยเขาบอกว่าจะขายคืนให้ก็ได้
ล้านหกนะฮะเพราะตอนเอาไปขายทอดตลาดที่กรมบังคับคดีประกาศขายเนี่ย
ไร่แค่ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง

ตอนนี้มาคิดไร่ละสี่แสนถ้าจะขายคืนให้เจ้าของเดิม
ไร่เป็นเงินหนึ่งล้านหกแสนบาท
โอ้โหเจ้าของเดิมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อคืนเนี่ย
เขาก็บอกว่าแพงเกินไป
ก็เลยขอให้ทางศูนย์ดำรงธรรมช่วยเจรจากลายเกลี่ยหน่อย
แล้วก็ถ้าจะขายคืนก็ขอราคาที่เป็นธรรมกว่านี้หน่อยนะคะครับ อืม
เจ๊งร้านไม่มีเงินที่จะส่งต่อก็คือประคองตัวเองให้อยู่ได้

ก็คิดว่ามันจะไม่ใหญ่โตขนาดนี้
แล้วประเด็นคือเขามาส่งเอกสารให้พ่อ

แล้วพอเขามาส่งเอกสารปุ๊บพ่อก็เป็นคนรับ

แต่เซ็นเซ็นทุกครั้งเขาพอเวลาเซ็นพ่อเขาก็ถามนะ
อันนี้ฟังมาจากพ่อนะคะว่าได้เซ็นยืนยันไหม
เซ็นมอบฉันทะอะไรไหมเขาบอกไม่ใช่
เป็นแค่เซ็นแค่รับรู้เฉยว่าผมมาที่นี่จริง
มาที่บ้านของคนที่เป็นลูกหนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าคือเขาก็เซ็นไปทุกครั้งที่มา
แล้วทีนี้หนูไม่รู้เรื่องไม่รู้การส่งเอกสารอะไร

จากจุดเริ่มต้นค่าโทรศัพท์มือถือ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
กลายเป็นการยึดที่ดินแล้วก็ต้องซื้อคืนกลับเป็นล้านเลยนะฮะ
ค่าชำระค่าซื้อคืนหลายเท่าตัวเลยนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดพิศนุโลก

เสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกพิจารณาช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป
คือขั้นตอนเราเข้าใจนะในการที่จะมีการยึดทรัพย์ขายท่อตลาดอะไรแบบนี้

แต่ว่าเรื่องของความสมน้ำสมเนื้อกับราคาของโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะ